มาดูสีสันที่เกิดขึ้นกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไว้ว่าจะพาไปดูการแข่งขัน
เป็นการแข่งขันรถไถนาทางเลนนะคะ
จัดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกนั่นเอง

นี่คือทางเลนแล้วก็จะต้องการจัดขึ้น
เพื่อนำรายได้ไปจัดสร้างปฐมองค์พระเจดีทันใจนั่นเองนะคะ
ซึ่งจัดสร้างมาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ

เริ่มตั้งแต่ช่วงเริ่มออกตัว
อันนี้เตรียมเตรียมตัวก่อนเตรียมเข้าจุดสตาร์ทเขาเรียกแบบนี้
บรรยากาศของการแข่งขันรถไถนาทางเลนที่วัดบ้าน
ที่บ้านวัดคุ้งวารีอำเภอเมืองพิศนุโลกเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านมาร่วมแข่งขันกัน สี่สิบแปด ทีม
เอารถไถนาที่ตกแต่งเพื่อให้เครื่องแรงขึ้น
ทดลองสนามอย่างคึกคักนะคะ
ก่อนที่จะลงแข่งจริง มาแล้ว พอธงสะบัดปุ๊บก็เริ่มเลยค่ะ ลงคิวกันเนี่ยนี่เริ่มแล้วเริ่ม
โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองประเภท
ก็คือประเภทภายในหรือว่ามือใหม่กับประเภทประชาชนทั่วไปหรือว่ามืออาชีพ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
แม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ร่วมเชียร์ทีมรถไถนาทางเลนของตัวเองค่ะ
แบบจะต้องเชียร์ยังไงล่ะคุณ จะหุ้ยเล่หุ้ยได้ไหมคราวนี้
ได้สินะแล้วแต่กองเชียร์เลย
ซึ่งนายจรรย์ไทยเจริญชาวบ้านคุ้งวารีและประธานในการจัดการแข่งขันนะคะ
ก็บอกว่าปีนี้ชาวบ้านในชุมชนเตรียมจัดการแข่งขันรถไถนาทางเลน
แบบขลุบย่ำนาบ้านย่านใหญ่ครั้งที่สอง
ชิงเงินรางวัล สองหมื่น บาท พร้อมกับถ้วยเกียรติยศด้วยนะคะ ครับ
นำรายได้ทั้งหมดไปสร้างปฐมองค์พระทันใจวัดคุ้งวารี
ขนาดหน้าตักสิบเมตรสูงสิบห้าเมตร
ก็ได้จัดสร้างมาแล้วเป็นปีที่สองแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
แหมชาวบ้านก็ได้สนุกสนานด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ
ถือว่าถ่ายครั้งนี้ยังอุปสรรคน้อยนะ
ธรรมดาบางพื้นที่ที่นาของชาวบ้านยังมีอุปสรรคเยอะกว่านี้
คือแบบเลนมากเหนียวมากหนืดมาก
น้ำน้อยเลนก็หนืด
น้ำเยอะแบบนี้ก็ยังถือว่าอุปสรรคน้อยหน่อยนะครับ